แทรกด่วนเข้ามานะฮะคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งเนี่ย
กำลังตามหาลูกสาวลูกสาวอายุสักประมาณหกขวบเอง

ข้ามวันข้ามคืนหาทางบกหาทางน้ำหายังไง เออ
ไม่เจอต้องประกาศด่วนเลยมาจากเพจข่าวท้องถิ่น
บึงการน้องที่หายไปน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยหรือเด็กหญิงเพียงขวัญฮะ
อายุหกขวบเท่านั้นเองหายออกจากบ้าน
บ้านอยู่บ้านอุดมพรตำบลท่าสะอาด
อาสากู้ภัยสว่างศรีวิรัยจุดเจริญพรเนี่ยพยายามค้นหาแล้ว
ก็อวยพรให้น้องขอเถอะขอให้น้องกลับมาอยู่ในสภาพปกติเถอะ

เข้าใจหัวอกคุณพ่อคุณแม่ครับ